มาดูความคืบหน้านะคะเป็นคดีดังเลยนะคะ

เป็นกรณีการหายตัวไปของอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ

เป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษนุโลกก่อนหน้านี้
น้องสาวซึ่งเป็นอาจารย์สถาบันเดียวกันค่ะ
ไปแจ้งความว่าพี่ชายหายตัวไปออกจากบ้าน
ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
เข้าไปแจ้งความวันที่ห้าตุลาคมนะคะ
เหตุการณ์ถัดมาคือมีคนไปพบศพ

ไปติดอยู่ที่สะพานโรงศรีเบนจพืช
ในตำบล ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษนุโลก

สรุปแล้วยืนยันว่าเป็นศพของพี่ชายที่หายตัวไป
แต่ว่าทีนี้ยังติดใจการเสียชีวิตซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมค่ะ
ศพที่พบเนี่ยนะคะเป็นศพของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอัดอิงคณินันบัณฑิตอายุ ห้าสิบห้า ปีนะคะ
เสียชีวิตลอยอยู่ในแม่น้ำน่านบริเวณสะพานโรสีเบนจพืช
หลังจากที่หายตัวไปตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาหายออกจากบ้านที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรัชพรบัณฑิตนาคสวัสดิ์อายุ ห้าสิบสอง ปี
ซึ่งเป็นน้องสาวของผู้เสียชีวิตและเป็นอาจารย์เหมือนกันนะคะ
อาจารย์สาขาวิชาโทภาษาฝรั่งเศสคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบูลสงคราม ไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่า
พี่ชายซึ่งเป็นประธานหลักสูตรสาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเดียวกัน หายตัวไปออกจากบ้าน
จนกระทั่งมีคนแจ้งนะคะบอกว่า
เช้าเมื่อวานนี้อาจารย์ไปดูศพหน่อย
พอดีมีคนไปเจอศพลอยมาตามแม่น้ำน่าน
อาจารย์ท่านนี้นะคะก็คืออาจารย์ธรัฐพร
ก็เลยเดินทางไปดูศพที่นิติเวชโรงพยาบาล
มหาวิทยาลัยนเรศวรพิสุนโลกค่ะ
พบว่าเป็นศพของพี่ชายตัวเองอย่างแน่นอน
เพราะไปเจอตำหนิรูปภัณฑ์สันธารที่ตรงกัน
ไม่ว่าจะเป็นนิ้วเท้านะคะซึ่งบอกว่า
พี่ชายของตัวเองนิ้วเท้าจะไม่เท่ากัน

อันนี้ยืนยันว่าเป็นศพของพี่ชายนะคะ
อกจากนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
ตุลาคมที่ผ่านมาพี่ชายขับรถออกจากบ้าน
บ่ายสองครึ่งบอกว่าจะไปนิเทศนักศึกษา
ฝึกงานประกอบวิชาชีพที่จังหวัดอุตรดิษฐ
โดยเดินทางไปกับเพื่อนชายไม่ทราบชื่อ
และมีการบอกว่าจะเอารถไปจอดไว้ที่โรงแรม
วังจันทร์ริเวอร์วิวจากนั้นก็จะไปกับเพื่อนชายต่อ
โดยบอกว่าจะกลับมาที่บ้านสามตุลาคม
คือบอกว่าจะไปทำงานเนี่ยสามวัน
การที่ไปสามวันเพราะจะต้องมาเปลี่ยนเวรดูแลคุณแม่
ที่ยังทำใจไม่ได้จากการสูญเสียคุณพ่อนะคะ
จนถึงวันที่นัดกันสามตุลาคม
ยังไม่เห็นพี่ชายเดินทางกลับมาที่พัก
พยายามโทรศัพท์ติดต่อไปสอบถามว่าเมื่อไหร่จะกลับ

จนกระทั่งถึงวันที่ห้าตุลาคม
น้องสาวเลยตัดสินใจค่ะเข้าแจ้งความกับตำรวจนะคะ
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิต
ตอนแรกที่ไปเจอศพนี้นะคะตำรวจก็มีการสันนิษฐานว่า
อาจจะเป็นการกระโดดสะพานหรือว่ากระโดดน้ำตายเนี่ยนะคะ
แต่ญาติบอกว่าไม่น่าจะใช่
น่าจะเป็นการฆาตกรรมด้วยการถูกทำร้ายร่างกาย
เพราะผู้เสียชีวิตว่ายน้ำเป็นว่ายน้ำเก่งด้วย
ถ้าจะบอกว่าพลัดตกน้ำหรือกระโดดน้ำตายไม่น่าจะใช่นะคะ
และเชื่อว่าเป็นฝีมือของเพื่อนชาย
ที่เดินทางไปจังหวัดอุตรดิษฐ์ด้วยกัน
ซึ่งกำลังแอบคบหากันอยู่

ยอมรับว่าผู้เสียชีวิตเป็นลักษณะของชายรักชาย
และมีเพื่อนชายที่สนิทกันมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี

และเพื่อนชายคนนี้ที่คบกัน ยี่สิบห้า ปี
กำลังจะเดินทางมาเยี่ยมที่พิศนุโลกเร็วนี้
น้องสาวก็เลยคิดว่าอาจจะทำให้คนที่เดินทางไปด้วยที่อุตรดิตถ์ด้วยเนี่ย
จนก่อเหตุขึ้นเนี่ยนะคะจากการสอบถามเจ้าหน้าที่โรงแรม
ให้การแบบนี้บอกว่าอาจารย์อัดผู้เสียชีวิต
เอารถไปจอดทิ้งไว้ที่โรงแรม
และทราบว่าเพื่อนชายคนดังกล่าวที่ขับรถไปด้วยกัน
อายุน่าจะประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
โดยผู้เสียชีวิตนั่งโดยสารไปกับผู้ชายคนนี้

และจากการข้อมูลของนักศึกษาที่ไปเทศนิเทศการฝึกงานที่จังหวัดอุตรดิตถ์
มีการส่งภาพตอนที่อาจารย์ท่านนี้ไปทำงาน
พบว่าก่อนเสียชีวิตสวมแหวนทองคำสวมสร้อยคอทองคำ
แต่ตอนที่ไปพบศพที่ลอยน้ำมาเนี่ย
ไม่พบทั้งแหวนและสร้อยคอทองคำ
ส่วนพระเครื่องซึ่งไม่ได้สวมอยู่ในสร้อยทอง
เป็นสร้อยของลักษณะผ้าร่มสีดำซึ่งติดมากับศพ
น้องสาวยืนยันว่าไม่ใช่ของผู้เสียชีวิตแน่นอนค่ะ

กระเป๋าสตางค์กระเป๋าใส่เอกสารและเงินสดจำนวนหนึ่ง
หายไปด้วยมีเงินที่ติดมากับศพเพียงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้น
น้องสาวก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการชิงทรัพย์ด้วย
แล้วก็เป็นการฆาตกรรมจากการผิดใจกันด้วย
อย่างไรก็ตามตำรวจจะเร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ